ยุงมันเยอะแล้วเดี๋ยวยุงกัดบัว

แรกตั้งใจแบบนั้นจุดไฟไล่ยุง

วัวตายสี่เจ็บอีกสิบหกค่ะคุณผู้ชม

ไฟลุกไหม้คอกวัวในพื้นที่บ้านหนองดี
ที่อำเภออุทุมพรพิสัยของศรีสะเกด
คือทั้งคอกน่ะมีอยู่ยี่สิบตัว
แล้วมีฟางแห้งย่าแห้งอะไร

เจ้าหน้าที่นะใช้เวลาดับไฟตรงคอกวัวสองชั่วโมงกว่านะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตอนดึกดื่นด้วยไง
ทีนี้พอดับไฟได้ไปดูความเสียหายหน่อยสิ
คอกวัวโรงเก็บฟางโดนไหม้ทั้งหมดเลย
วัวโดนคลอกจนไหม้เกรียมมาสี่ตัวค่ะ
แล้ว๔ตัวนั้นจริงเป็นวัวท้อง๒ตัวอีกนะ
เป็นแผลไฟไหม้แปดตัวอีก

งั้นแปลว่าอะไรเจ็บมากกับเจ็บเล็กน้อย

แต่ไอ้ที่ตายไปที่ล้มไปเนี่ยสี่ตัวดูแผลสิคุณผู้ชม
มันคงปวดแสบปวดร้อนแต่มันพูดไม่ได้
มันก็คงไม่ต่างจากคนหรอกความร้อนน่ะนะ
คุณป้าพงพยอมเล่าให้ฟังว่าตอนหัวค่ำวันที่สิบห้า
ฉันน่ะเอาวัวเข้าข้อข้างโรงเก็บฟางนี่แหละจ้ะ
แล้วฉันก็ก่อไฟไล่ยุงใกล้กับคอกวัว

ไฟไหม้ลงเก็บฟางแล้ว

แล้วเห็นไฟลามคุณผู้ชมรีบไปช่วยวัวแต่ก็ช่วยได้แบบแค่ไม่กี่ตัว

ทำไงต่อสี่ตัวนั้นน่ะ ก็มอบให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เขาต้องช่วยดำเนินการนะคะแล้วความเสียหายเบื้องต้นเท่าไหร่
เอาวัวที่ตายก่อนนะวัวที่ตายโรงเก็บฟางเอยเนี่ย
ดีดดูคำนวณดูนี่สามแสนกว่าบาทแล้ว

หลังจากนี้ทำยังไงไหม้ไปหมดแล้วก็ต้องมาสร้างคอกวัวใหม่อีก
และไอ้ วัวที่บาดเจ็บอีกก็ต้องดูแลรักษาใส่ยาอีกครับ

กลางค่ำกลางคืนระวังฟืนระวังไฟด้วยเลย